เพราะว่าพี่สาวของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยมารับตัวน้องชายไปตรวจหน่อย
เพราะว่าโอ้โหมีอาการทางจิตเวทแหละครับแล้วก็คุ้มคลั่ง

แต่ระหว่างทางผู้ชายคนนี้หลุดจากรถของตำรวจไปได้

คลุ้มคลั่งอลวาดซึ่งวิ่งหลบหนีจากซอยอดุลยเดชสามไปตามถนนวัฒนานุวงศ์ก่อนจะวิ่งเข้ามาที่โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรในเขตเทศบาลนครอุดรนะฮะ

ช่วยควบคุมตัวชายคลั่งเอาไว้ได้
ไม่งั้นโอ้โหคนในโรงพยาบาลคุณหมอคุณพยาบาล

นี่ครับชายคุ้มข้างคนนี้วิ่งมาเป็นระยะทางไกลกว่าห้าร้อยเมตร
ซึ่งจริงแล้วชายคนนี้อายุสามสิบปีเป็นชาวหนองบัวลำพูแล้วครับ
สภาพไม่สวมเสื้อนะฮะนุ่งกางเกงขาสั้นไม่สวมรองเท้า
แล้วก็ถูกใส่กุญแจมือไพ่หลังตะโกนเสียงดังโวยวาย

และอย่างที่บอกบางครั้งเขาพูดคำว่าอยากเจอพ่อคิดถึงพ่อ
เจ้าหน้าที่ของมูลที่อุดรสว่างเมตตาธรรมนะครับนำรถฉุกเฉินมารับตัวไป
เพราะว่าจะเอาไปส่งที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ตามที่พี่สาวของผู้ชายคนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่เอาไปส่ง
เพื่อรักษาอาการทางจิตเวทนะครับ
โดยตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีบอกว่าพี่สาวของหนุ่มคลั่งรายนี้
ขอให้ช่วยหน่อยช่วยควบคุมตัวน้องชายไปรักษาอาการจิตเวท
ควบคุมจากห้องพักภายในซอยอดุลยเดชสาม

เมื่อมาถึงชายคนนี้เริ่มมีอาการพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ขัดขืนไม่ยอมจะไปโรงพยาบาล

ระหว่างนั้นตำรวจตัดสินใจใส่กุญแจมือหนุ่มคนนี้แล้วนะฮะ
และเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากจะขึ้นรถตำรวจ
แล้วก็วิ่งมาตามถนนทั้งที่มือที่ถูกไพร่หลัง

แล้วก็วิ่งเข้ามาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
โชคดีที่เจ้าหน้าที่รอปภและอาสาสมัครควบคุมตัวเอาไว้ได้
โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ
จะนำตัวขึ้นรถพี่สาวเขาไปแต่เขาไม่ยอมเขาขัดขืน ที่เจ้าที่ก็ ใส่ กุญแจมือ ด้านหลังแต่เขาก็วิ่ง วิ่งมาตามถนน แล้วก็วิ่งหนีมาจนมาถึงโรงพยาบาล
เนี่ยเผอิญว่ามีรอพอแล้วก็เขตอาสาเขา ร่วมกันจับกลุ่มตัวไว้ได้
นะครับขณะที่พี่สาวของผู้ชายคนนี้ให้ข้อมูลนะครับ
น้องชายมีอาการป่วยทางจิตเวทแล้วครับ
เนื่องจากเสพยาเสพติดมานาน
ก็เลยอยากให้นำตัวน้องชายไปบำบัดรักษา
เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้พี่สาวไปรอที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ชายคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลศูนย์นะครับ